แล้วก็ไปดูหน่อยซิว่าเขามีการปลุกเสกวัตถุมงคลกันที่สำนักหมอดูชื่อดังครับ
นี่หมอดูเทวดา

ตั้งอธิษฐานจิตเลยฮะที่นี่เขามีการปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคล
จัดขึ้นที่สำนักหมอดูเทวดาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองมีอาจารย์นิรุธ
ลำดับวงหมอดูเทวดา

เรื่องของการดูดวงแล้วก็เรื่องของการปลูกเสกวัตถุมงคลใช่ไหมเล่า
ในพิธีนี้มีการปลุกเสกน้ำมนต์ด้วยนะ
พร้อมทั้งหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
ชาวบ้านก็ไปส่องดูนั่นดูนี่

ที่จะต้องมารวบรวมข้อมูลต่าง

ที่ว่าดีที่ว่ามงคลก็ว่ากันไป
ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ โอ้ มัน
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดูรู้เรื่องเท่าไหร่นะ

น้องใบตองคุณคิดเห็นประการใด
ในเมื่อท่านดูไม่ออกก็ไปดูทูบมงคลนี่
เขาจุดมาแบบนี้เซเว่น

มันต่างอะไรกันเนี่ย
ก็แล้วแต่วิจารณญาณอันนี้ไม่ได้บอกนะว่าไอ้

ใช่ไหมล่ะแล้วนี่อาจารย์ท่านให้ดูเนี่ยสิ่งของมงคล
เพราะว่าที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ

เคยสร้างความฮือมาฮามาแล้วสองสาว
คือมีคนมากราบไหว้ขอพรท้าเวสวันที่ชื่อว่าท้าเวทอภิวัล
รวยทันใจแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะ

ฟังหูไว้หูเรื่องแบบนี้
แล้วเรื่องของหมอดูอันนี้ไม่ได้ว่าสำนักนั้นสำนักนี้อะไรยังไงนะ

เฉพาะอย่างยิ่งคุณชิสาเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้
ไปดูในเฟซบุ๊คแฟนเพจ อ่า
แล้วคุณจะได้เห็นเพจนี้ภาพภาพนี้

คือถ้าเพื่อนเตือนคุณเนี่ยเห็นไหม

แต่ถ้าหมอดูเป็นคนเตือนแล้วก็อุ้ย

ดิฉันเชื่อเลยว่าคนดูอยู่เนี่ยเป็นพวกดิฉันเยอะ
อย่างน้อยดิฉันว่าคุณใบตองก็คนหนึ่งอะ
เอ้าไม่ไม่เชื่อเหมือนดิฉันเหรอคะ
ไม่ได้เชื่อคนอื่นนอกจากหมอดูเลย

แต่ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่ากันคุณจะเชื่อแบบไหน
แค่อย่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนก็พอแล้ว

เพราะว่าดิฉันเห็นมะขามหวานฝักใหญ่มาก